พอพูดถึงคนแก่คนเท่าคนสูงวัยนะครับ
ผมจะพาไปที่จังหวัดพิศนุโลกครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง

เขาบอกว่าเกษียณมาสิบปีแล้ว

เขามีร่างกายที่บอกว่าไม่เจ็บไม่ป่วยเลยทีเดียว

เจ็ดสิบปีแล้ว เขาทำยังไงมีเคล็ดลับ
บอกว่าเกษียณเสร็จปั๊บนะครับคุณผู้ชม
เกษียณเสร็จปั๊บเนี่ยครับเขาไปปลูกต้นไม้
เป็นบอกว่าเป็นพฤกษาบำบัดเลยทีเดียวปลูกทุกอย่าง

ก็มีอย่างทุเรียนอย่างผลไม้หลากหลายชนิดอยู่ที่นี่หมดเลย ดูสิ
เป็นสวนที่ไม้อย่างงามมากเลยนะ โอ้ โหดูสิครับลูกทุเรียนออกแล้วนะครับปลูกไว้กินเฉยๆนะตอนแรกนะครับปลูกไว้ กินเพื่อนบ้านเห็นบอกลุงขายได้ไหม นะครับอ๋อได้ได้ได้ ไม่ได้มี ปัญหาแบ่ง ปันกัน นี่แหละครับต้นไม้นานาชนิดที่ปลูกไว้เต็มสวนพื้นที่สองไร่เศษเองนะ โอ้โ ฮค่ะ เออแบ่งปันกัน แบ่งปันกัน
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกของลุงใจ
หรือว่าพันเอกสุพัฒน์ โพกณิตนะครับอดีตสัตดีอำเภอ
มีทั้งไม้ดอกไม้ผลนะครับโดยเฉพาะทุเรียนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
หลากหลายสายพันธุ์นะครับออกดอกออกผล
จนมีคนสั่งจองในราคาสูง สองร้อย บาทนะครับ กิโลกรัมหนึ่งนะฮะ
บอกลุงขายเท่าไหร่เอากิโลกรัมละสองร้อยบาทมังคุดแบบนี้
เอาคุยกันได้แถมไปนะครับเอาหมดเลย
ลุงจายเขาเล่าว่าเจ็ดสิบปีแล้วนะอายุของลุง

ก่อนเกษียณปั๊บนะครับเมื่ออายุหกสิบสิบปีที่แล้วนะครับ
ก็เลยปลูกต้นไม้ทุกชนิดแบบอยู่แบบเรียบง่ายนะครับและมีความสุข
เริ่มต้นตั้งแต่ก็สวนปลูกต้นไม้หลายอย่างทุเรียนมังคุดมะม่วงกระท้อน
ถูกทุกอย่างของโบราณนะครับต้นโบราณก็จะมีต้นประยงดอกนมแมว

ทำสวนแบบแบบบ้านเลยทีเดียวนะครับ
ใช่นะครับ แล้วก็สดชื่นด้วยคือนอกจากร่างกายจะแข็งแรงแล้วนะ
เวลาออกไปดูสวนดูไร่นะก็สภาพจิตใจนะคุณ

เวลาอยู่กับต้นไม้ใบเขียวเนี่ยมันสดชื่น เอาจริงไม่ต้องอายุเยอะ

นี่แหละ ชอบปลูกต้นไม้กันเนาะเราสามคนเนี่ย นี่แหละนี่แหละครับ ก็เลยเป็นลุงเลยว่านี่แหละหนูหนูทั้งหลาย
สาวทั้งหลายป้าทั้งหลายลุงเรียกว่าพฤกษาบำบัด
ลุงบอกอย่างนี้นะนะฮะลุงใจบอกว่าสมัยรับราชการ
เคยเป็นทหารประจำอยู่ที่ระยองจันทบุรีได้เรียนรู้การปลูกทุเรียน
แล้วก็เสร็จปั๊บพอกลับมาอยู่บ้านที่พิศนุโลกปรากฏว่าเอามาปลูกด้วย
แล้วก็นี่นะครับออกดอกออกผลดีถือได้ว่าเป็นทุเรียนนอกถิ่นเลยทีเดียวนะ
แล้วก็นี่ครับเอาหมาหลายสายพันธุ์หมอนทองลินหลงพวงมณีก้านยาว
เอามาหมดเลยใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็นำน้ำหมักชีวภาพมาผสม
ไม่ใช้สารเคมีสักอย่างนะครับ ที่สำคัญที่สุดครับ โอ้อันนี้ดีจัง
มีเวลาออกดอกออกผลแล้วนะครับไม่ได้ขายนะครับเอาแจกจ่ายชาวบ้าน
แต่ว่าคนคนมาไกลเห็นว่าสวนเขียวนะครับสองไร่เสร็จลุงขอสักลูกหน่อย
สองสามลูกก็ได้ก็ได้ ก็แบ่งปันเพื่อนบ้านกันไปนะครับ นะครับนี่แหละครับ
ลุงใจก็บอกว่าหากใครสนใจอยากทำสวนปลูกทุเรียนก็ยินดีถ่ายทอดนะครับ
แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย สุดยอดเลยแล้วลุงบอกด้วยนะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอยากมาดูสวนลุงก่อนว่าเป็นยังไงเนี่ยมาได้เลย
กริ้งกร้างมาสักนิดนึงขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้อยู่หน้าจอตอนนี้แล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาชมสวนสองไร่เศษเนี่ย

เดินกันให้ทั่วสวนเลยนะคะ

ดีจังเลยแล้วมีการแบ่ง
จากแบ่งปันสิ่งดีที่อยู่ในสวนแล้ว
ยังแบ่งปันความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกด้วยนะ